ข่าวแบบนี้ครับคุณผู้ชมอาจจะฟังแล้ว

ข่าวแบบนี้ยิ่งต้องนำเสนอครับ
ผมไม่โทษท่านผู้ว่าชัยภูมินะ คือท่านจะรู้ทุกเรื่องมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกในจังหวัด ค่ะ

ท่านออกมาขอบคุณหมอปลาเรื่องนี้บอกที่ทำให้ได้รู้
เดี๋ยวท่านจะไล่ลูกละนาดนะไล่ลูกละนาดแปลว่าอะไร
ฝ่ายปกครองในพื้นที่ทำไมไม่รายงาน

ไอ้ผู้ว่าไม่รู้เนี่ยโอเคล่ะถ้าจะตำหนิก็ตำหนิได้
แต่ท่านก็คงรู้ทุกเรื่องไม่ได้แต่มือไม้ของท่านทำไมไม่บอกท่านว่ามีแบบนี้อยู่

เรื่องของความเชื่อศรัทธาเราไม่ว่ากันนะ

นะฮะ มาดูข่าวนี้ครับ ค่ะ
หมอปลาไปฮะไปกับทีมงานนะครับแล้วก็ญาติมาร้องเรียนไง
บอกหมอปลามันมีรัฐธิอะไรไม่รู้อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมนี้อยู่ในหมู่บ้าน
สมุนไพรวังธรรม ตะบนดงกลางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
นางสาวเจนจีลาอายุห้าสิบสามปีบอกหมอปลาช่วยหน่อยแม่แปดสิบแล้ว
ถูกหลานสะพ้ายชักชวนไปที่สำนักนี้ เนี่ยคนร้องเรียนคนขวานะคุณแม่คนซ้าย
นี่ครับพระบิดาครับ เรียกตัวเองว่าพระบิดา ชื่อไทยชื่อนายนาที
ชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อโจเซฟ โจเซฟบอกว่าตัวเองเป็นพระบิดาของทุกศาสนา พระบิดาโจเซฟ
เอาเป็นตัวพ่อของทุกศาสนา เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นเหนือกว่าศาสดาของศาสนาทั้งปวงบนโลกนี้
แล้วเพิ่งรู้มาเมื่อไม่นานมานี้ว่าเขาคือผู้สร้างโลก ผู้ สร้างโลนี่มาอยู่ ประเทศไทยเห รอเนี่ย ผู้สร้างโลกหรือว่าผู้ สร้างโรค
ผู้สร้างโลกอยู่ชัยภูมิครับ เนี่ยฮะไม่ใช่คนชัยภูมิไม่ดีเดี๋ยวคนชัยภูมิจะว่าผมอีก
แต่มีอะไรต้องบอกกันไหวไหมครับสังคมเป็นแบบนี้ไหวไหมผมถามนะฮะ
อุจจาระปัสสาวะเหงื่อใครเสมหะก้นบุหรี่ของเขา ใช้เป็นพระโอสถครับ ใช่รักษาโควิดได้ด้วย คือเป็นยาใช่ไหม
นี่นี่เขาไหว้อะไรอะ นี่พิธีการไหว้แบบของเขาเนี่ยเอามือเอามือแบแบบนั้นนะแล้วขอโทษนะฮะ
ไอ้หลุมนี่แหละไอ้หลุมนี่รวมอยู่ทุกอย่าง คืออะไรอะพี่เบิร์ต เดี๋ยวก่อน ของเสียทั้งนั้นน่ะดิ
รวมของทุกอย่างที่เรียกว่าพระโอสถเมื่อกี้มันอยู่ในหลุมนี้
นี่นี่นี่นี่ หน้าตึง นี่ครับ ไปตักมาทาหน้า
ก้มลงไปดูดก้มลงไปดื่มผมกราบขออภัยคุณผู้ชมจริงนะ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอะ อยู่กันยังไงอะเอาไหมอะ
โอ้โห นี่แหละครับคุณผู้ชมดูดูดูภาพ

แข็งแรง แข็งแรงค่ะ ไม่ไม่มีกลิ่นนะคะ มีแต่หอม นอกจากคนจิตไม่ดีเท่า คนไปคนไม่เหม็นหรอครับ

กันเลยคุณลบหลู่เหรอเมื่อกี้เขาบอกลบหลู่ไม่ได้นะคะ
เออคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ท่านเชื่อแต่ว่าคือเราไม่ได้เชื่อแบบนั้นไง
คุณผู้ชมเม้นต์มาบอกว่าผู้สร้างโรค

ไปเจอโรงศพอีกสิบเอ็ดศพฮะนะฮะ

ตรวจสอบแล้วเป็นศพของลูกศิษย์
ที่มาปฏิบัติธรรมแล้วเสียชีวิต
เป็นคำสั่งของพระบิดา
ว่าไม่ให้เอาศพคืนญาตินะ
เพราะถือว่าเข้ามาถือศีลแล้ว
ถือว่าถวายตัวบอกพระบิดาแล้ว

ยินยอมถวายร่างให้กับพระบิดา

ประกอบพิธีทางศาสนา ค่ะ
คณะของหมอปลานะครับไปตรวจสอบ
ภาพสถานที่เก็บศพ
ไปเจอโลงแก้วสีขาว
เขียนชื่อว่านางกัน

ที่โรงศพของแม่ของพระบิดา

แล้วก็โรงศพของทารกหนึ่งโลง

จะเจาะเป็นรูระบายอะไรรู้ไหม

น้ำเหลืองระบายน้ำเหลืองออกมา
แล้วอย่าเพิ่งทิ้งน้ำเหลืองนะ

ไปดูความเป็นอยู่แล้วไปดูโรงศพ

ในพื้นที่มีทั้งหมดสิบเอ็ดศพ
ทุกศพที่เอามาตั้งไว้
มีใบมรณบัตรถูกต้อง

การบรรจุศพเป็นไปตามกระบวนการของแพทย์
มีการใส่ถุงซิปมิดชิด

คนนี้เหรอพี่มานะคนนี้ใช่ไหม อ่าอ่า

ขณะที่ลูกของผู้เสียชีวิตลายหนึ่ง
เล่าบอกว่าแม่ของเธอเสียชีวิต

เชื่อว่าแม่จะไปสบาย

โดยมีพระบิดาประกอบพิธีให้
และจะเป็นคนตัดสินว่าจะต้องชาปนกิจ

บางวันนี่ไงยังไม่จบ
ที่ออกมาจากศพเนี่ยเหรอครับโอ้โห
บางวันศพจะมีกลิ่นหอม

น้ำเหลืองถึงน้ำเหลืองที่ผมแปะเอาไว้

ว่าราชการจังหวัดชายภูมิมากับฝ่ายปกครอง

เนื่องจากมีความผิดตามพรบควบคุมโรคติดต่อ

คือเป็นความผิดซึ่งหน้าไม่ต้องมีหมายจับ

เจ้าหน้าที่ต้องฝ่าวงล้อมลูกศิษย์
คุณผู้ชมดูนะครับคุณผู้ชมดูนะฮะ

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมินะฮะท่านยอมรับอย่างลูกผู้ชายนะนะครับ
ไม่เคยทราบมาก่อนว่าในพื้นที่มีสำนักปฏิบัติธรรมประหลาดแบบนี้
ต้องขอขอบคุณทีมงานหมอปลานะ

ท่านผู้ว่าว่าผมชื่นชมท่านนะนะฮะที่มาตรวจสอบขณะนี้
สั่งให้หน่วยงานความมั่นคงปิดล้อมพื้นที่ดังกล่าวแล้วครับ
กว่าจะมีการตรวจสอบแล้วเสร็จ
ส่วนคุณแม่อายุแปดสิบปีของนางสาวเจนจีลานะ

ล่าสุดยอมกลับบ้านที่ขอนแก่นแล้ว
ค่ะอืมโอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่นี่ครับ
เดี๋ยวดูนะกระโดดขึ้นหลังรถกระบะไปด้วยไม่ยอม
จะไปกับพระบิดาเอาพระบิดาขึ้นมานี่

นี่ครับคุณผู้ชมฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ในการที่จะไปทำอะไรที่มันมีเรื่องของความเชื่อ
ความศรัทธารวมอยู่ด้วย ใช่
แล้วเห็นบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาบางคนของพระบิดาโจเซฟเนี่ย
เป็นถึงดรนะคะครับจริงจบระดับปริญญาเอก
ทีนี้ผู้ว่าจังหวัดชายภูมิท่านก็บอกว่า
ความเชื่อความศรัทธามีได้
แต่สิ่งที่ต้องมาควบคู่กันก็คือปัญญา
อืมมีศรัทธาอย่างเดียวไม่ได้มีความเชื่ออย่างเดียวไม่ได้
ปัญญาต้องมีด้วย ใช่ค่ะ ขออภัยคุณผู้ชมอีกทีครับ
ค่ะแต่ว่าเราต้องนำเสนอค่ะ ใช่ต้องนำเสนอฮะ
นี่คือปัญหาปัญหาหนึ่งนะของสังคมเลยนะ
แล้วอย่าลืมเรื่องสุขอนามัยด้วยนะ

นะอ่าทีนี้โรคติดต่อต่างๆด้วยจังหวัด